เที่ยวไทยให้ยั่งยืน สุขทันทีที่เที่ยวไทยโมเมนต์
ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ หนึ่งกันยายนวันสืบนาคเสถียร
ว่าเป็นปีที่ สามสิบสาม แล้วนะคะที่มีการร่วมระลึกถึงการเสียสละชีวิต
ทุ่มเทจิตวิญญาณในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รวมไปถึงการดูแลอนุรักษ์ผืนป่า ดูแลสิ่งมีชีวิตทุกชนิดโดยเฉพาะสัตว์ป่าค่ะ
มาร่วมรำลึกไปถึงคุณงามความดีและการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ของคนป่าไม้ที่ชื่อนามว่า
สืบนาคเสถียรผ่านรายงานชิ้นนี้ค่ะ
หนึ่งกันยายนของทุกปีเป็นวันครบรอบการจากไปของสืบนาคสะเทียน
อดีตหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
นักวิชาการ นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ผู้เอาชีวิตเข้าแลกเรียกร้องให้สังคมหันมาสนใจ
และให้ความสำคัญปกป้องพื้นป่าและสัตว์ป่า
การสิ้นลมหายใจของสืบนาคสะเทียนกลายเป็นเสียงสะท้อนกล้องไพร
ในการปลุกกระแสอนุรักษ์ให้คนหันมาปกป้องหวงแหนพื้นป่าสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ธรรมชาติ
จนส่งผลให้ป่าห้วยขาแข้งและทุ่งใหญ่นเรศวรได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางธรรมชาติของโลกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
และเป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์จวบจนถึงปัจจุบัน
การจากไปของสืบทำให้เกิดการก่อตั้งมูลนิธิสืบนาคเสถียรเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
เปรียบเสมือนการสารต่อเจตนารมณ์ในการอนุรักษ์
โดยวางหมุดหมายไว้เพื่อสนับสนุนเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งและทุ่งใหญ่นเรศวร
ปรับปรุงสวัสดิการเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
รณรงค์ป้องกันรักษาพื้นป่าอนุรักษ์และทรัพยากรธรรมชาติ
ภายใต้แนวคิดไม่มีป่าไม่มีน้ำ
ปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มีการจัดตั้งกองทุนสัตว์ป่า
เพื่อช่วยเหลือเยียวยาทุกชีวิตที่อยู่ในนั้น
ในทุกปีมูลนิธิสืบได้มีการจัดกิจกรรมรำลึกสืบนาคเสถียร
ทั้งภาคป่าและภาคเมืองโดยจะมีการจัดงานทำบุญ
และที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ กันยายน เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าทุกคนมิเคยลืม
การเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ของคนป่าไม้นามสืบนาคเสถียร
เสียงปืนที่ดังขึ้นตอนรุ่งสางวันที่หนึ่งกันยายน สองพัน
เป็นเสียงปืนนัดกระชากวิญญาณแต่มิอาจพลากอุดมการลงได้
ข้าขออุทิศชีวิตของข้าเพื่อปกป้องดงป่าและชีวิตสัตว์
คือคำพูดวักทองก่อนสิ้นลมหายใจและกลายเป็นตำนาน
ในวงการอนุรักษ์ไทยเป็นวักทองที่จะดังก้องโพรงไพร ตลอดไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป